ข่าวเก่าเหรอ นี่เลยดีกว่า ข่าวใหม่ล่าสุดเลย ข่าวเก่าไป ใหม่ล่าสุด
เพิ่งมาวันนี้ ข่าวใหม่ค่ะนี่ข่าวใหม่เลยบอกเลยนะ อยากฟังไหมคือ
รถเมลข่าวเมื่อวานของเธอข่าววันนี้ข่าวใหม่ครับ
เพียตับนะเรื่องเยอะสิ
เดี๋ยวเฮียตับก็เป็นข่าวสุขภาพสิคะ
ฟังให้จบครับพี่เหมียว นางเอกชวดเงินสามแสนห้า
นี่ไงใครบอกข่าวเก่าข่าวใหม่ผมยืนยันใหม่สุด
ไม่มีใครเด่นดัง ได้ ครับผม เดี๋ยวต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังครับ ลง ลงให้ได้นะ
มีทีมงานที่ดีคอยสนับสนุน โดยเฉพาะผู้จัดการดาราเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญมากๆ
ที่จะช่วยดันคอยหางานที่ดีนะฮะสมมุติว่าน้องรถเมย์ก็เป็นผู้จัดการ
พี่ชาวที่รับงานเองนะครับก็จะไม่มีผู้จัดการ
เพราะว่าผู้จัดการเนี่ยต้องคอยส่งเสริมให้เหล่าบรรดาพระเอกนางเอกที่ตนดูแลอยู่
เนี่ยให้ดังกว่าเดิม มีงานมากกว่าเดิม เป็นที่นิยมของมหาชนได้มากกว่าเดิม ใช่ใช่ใช่
ถ้าตาถั่วเลือกหาผู้จัดการไม่ดีให้มาคอยดูแลบอกได้เลยเตรียมตัวดับครับ
เรื่องราวปวดกระบานเรื่องนี้เขาบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ปวดกระบาลเลยเหรอคะเรื่องราวปวดกระบาล
กบาลครับ เดี๋ยวน้อง น้องรถเมย์ต้องฟังดู งั้นกินเต่าทองดีกว่าจะได้
ใครร้อนตัวรีบรับไปเลยผู้จัดการนางเอกลูกครึ่งชื่อดัง
ดูแลเดี้ยงไม่เป็นงานครับอดได้เงิน สามแสนห้า

รับงานเปิดตัวรีสอร์ทหรูแห่งหนึ่งภาคอีสาน
ทางลูกค้าเนี่ยก็อยากได้นางเอกคนดังคนนี้มาร่วมงานอีเวนต์ด้วย
พร้อมค่าตัวที่จะต้องจ่ายหนักถึงสามแสนห้า
แต่พอรับรู้เรื่องความเยอะของผู้จัดการนางเอกคนนี้
ออกกันในเจ้าของงานเห็นพ้องต้องกันเชิดใส่
ว่ามาเขาต้องการอะไรที่ว่าที่ว่าเรื่องมาก
ก็คือเริ่มตั้งแต่ติเรื่องชุดที่เตรียมให้ว่าไม่สวย นะครับ อืม
ดีไซเนอร์ออกแบบมาไงไม่แจ่มเลย
อยากจะให้ตัดใหม่แล้วก็หาชุดให้ใหม่ด้วย
เพราะไม่เหมาะกับนางเอกของหล่อนที่ดูแลอยู่
ใช่พี่เขาบอกว่า ใหม่ให้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อหรือหาชุดใหม่ให้ด้วย
การเว้นวรรคผิดอาจจะความหมาย เปลี่ยน อาจจะ ทำความหมายเปลี่ยนไม่ดี
หาชุดใหม่ให้ด้วยก็บอกแล้วนี่มันเป็นข่าวใหม่ไง

ไหนเล่า อีสานพี่

เหรอฮะหรือไม่อย่างคือนั่งบ้างไฟไป
ให้ดาราเกาะบั้งไฟแล้วจุดเลยฮะ
ถึงที่แน่นอนนะครับ
ซึ่งการบินไทยเนี่ย ของฉันแย่
ไม่บินตรงลงที่จังหวัดนะคะ

ถึงจะเป็นนางเอกดังจริงฝีมือหน้าปลื้มปริ่ม
แต่ไม่ฉลาดเลือกหาผู้จัดการที่ดีพอ

ไม่เป็นงานของผู้จัดการนางเอกนะฮะ
ดังรายนี้ต้องขอโบกมือลากันไป

เงินพอมีจ่ายไม่ใช่จ้างฟรี สามร้อยห้า
แต่ทุ่มจริงถึง สามแสนห้าหมื่น บาท
ให้งานออกมาสวยเชิดฉายแค่ไม่กี่ชั่วโมง
เรื่องเยอะดีนักพูดจาไม่รู้เรื่อง
คนหญิงพยองกว่าใครอยากจะจ้าง
หารู้ไหมว่าดังได้ก็ดับได้เหมือนกันนะจ๊ะ

แต่ถ้าเราวิเคราะห์นะคะ

ไปต่างจังหวัดอีสานทางอีสานเหนือเท่าไหร่ ครับ ของชาว
หักค่าเด็กอีก สองพัน ค่าเครื่องอีก ห้าพัน
กลับบ้านเน้นๆรับ สามพันแน่ๆเน้นๆเลยตัวพริกนี้
มีหน้างานเยอะมาก งานเยอะมาก เอ้า โอ้สบาย ทุกจังหวัดมีเด็ก สองพัน หมด ชอบ
เดินทางเองไม่ไปไม่ไปชั้นหนึ่ง ถูกต้อง
นะฮะ ไป ถ้ารถทัวร์ขอล่วงหน้าก่อนคืนนึง รถ ทัวร์ไปไหม
เพราะว่าไปถึงแล้วจะได้เฟรช มัน
สามแสนห้านี่ชาวไปให้ทั้งปีเลย
เดียวนั่งรถทัวร์ไปรอเลย ครับผม